ดราม่าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ฮะ ไปดูปฏิมากรรมหอยชักตีนครับ
มันชื่อนี้หอยชักตีนเนี่ยเขาบอกว่าใช้งบประมาณมูลค่าเก้าล้านหนึ่งแสนบาท
ชาวเน็ตถามว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอที่มาสร้างในช่วงปีนี้นะครับ
เพจเฟซบุ๊กนะฮะชื่อว่าหน้ากากหมาน้อยโพสต์ภาพปฏิมากรรมรูปหอยชักตีน
ซึ่งติดตั้งอยู่หน้าหาดนพรัฐธาราตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
พร้อมระบุข้อความบอกว่ามาดูหอยบ้านเรากันไหมนะฮะ
แล้วก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมที่ใช้งบประมาณกว่าเก้าล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย
สร้างปฏิมากรรมดังกล่าวนี้ ผู้โพสต์ตั้งคำถามบอกว่า
หากนำงบประมาณมาใช้สำหรับประชาชนชาวอ่าวนางจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน
คนเนี่ยจะใช้อะไรได้บ้างที่เป็นประโยชน์หนึ่งเลยนะ
ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดส
นั่นก็คือฉีดเป็นบูสเตอร์ให้ครบได้ทั้งตะบนได้เลย
โอ้โหนี่ฮะเขาเปรียบเทียบเอาไว้แม่แบบจะ

นอกจากนี้ยังได้มีการตั้งคำถามไปยังนายพันคำกิติธรกุล
ท่านนายกอบตอ่าวนางสามคำถามให้ได้แรงอก

แรงอกแปลว่าคือสะใจ

สะใจไหมคำถามที่หนึ่ง หอยตัวนี้บรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวอ่าวนางได้อย่างไร

และสามขอขอให้แสดงเอกสารที่มาที่ไปของค่าใช้จ่าย
เพื่อความโปร่งใสต่อประชาชนเจ้าของเงินภาษี แรงอกไม้
ผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปยังอบตอ่าวนางครับ

โครงการดังกล่าวใช้งบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
แล้วก็มีการโอนเงินจำนวนเก้าแสนขออภัยครับ เก้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท
มาให้กับอบตอ่าวนางเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
เพื่อเอามาปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ก่อสร้างปฏิมากรรม
หอยชักตีนทองเหลืองที่หาดนพรัชธาราแห่งนี้
ที่อบตอ่าวนางเนี่ยให้เหตุผลในการก่อสร้างบอกว่า
เพื่อรองรับกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้ชุมชน
รวมถึงใช้เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนออกกำลังกาย
เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กำหนดแล้วเสร็จวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อีกไม่กี่วันนี้นะฮะรวมระยะเวลาก่อสร้างสองร้อยเจ็ดสิบวัน
ผู้รับเหมานำเอาปฏิมากรรมหอยชักตีนมาติดตั้ง
เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้ว
ก็ต้องไปไหว้ซะหน่อยเผื่อจะได้พ้นพ้นจากโควิดนะฮะ